ของพระณเดชน์ที่ก็มาโปรดโยมพ่อซึ่งกำลังไม่สบาย
โพสต์ผ่านไอจีของแม่แก้วแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวอย่างคุณเอสุภชัยค่ะ
กลายเป็นภาพที่ชาวเน็ตต่างพากันชื่นชม
แล้วก็ทราบซึ้งในสายสัมพันธ์ของพ่อกับลูกนะคะ
เมื่อพระณเดชน์เดินทางกลับมาที่บ้านพักในกรุงเทพ
เพื่อให้พ่อโยชิโอที่กำลังป่วย
ได้เกาะชายผ้าเหลืองของพระลูกชาย

พร้อมกับข้อความถ่ายทอดความปลื้มปิติ
ที่ได้เห็นพระณเดชน์เดินทางมาโปรดโยมพ่อ
ก้มลงเป่ากระหม่อมพร้อมด้วยพวงมาลัย
แล้วก็เป็นวินาทีที่พ่อโยชิโอนั้น
รอคอยมาตลอดชีวิตค่ะ
เช่นเดียวกันกับที่ผู้จัดการดาราชื่อดัง
คุณเอสุปชัยก็โพสต์ภาพเดียวกัน
พร้อมกับข้อความบรรยายช่วงเวลาที่พระ
ก้มลงกอดพ่อที่ไม่สบาย
ให้พ่อได้สัมผัสกับชายผ้าเหลือง
แล้วก็กล่าวว่าบุญใดในโลก
ไม่เท่าบุญที่ทำให้กับพ่อแม่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะในอินสตาแกรมของผู้จัดมือทอง
ก็ยังได้โพสต์ภาพของดาราสาวอ้ำพัชราภา

โดยพระณเดชน์นะคะก็จะมีกำหนดศึก
ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ธันวาคมพรุ่งนี้แล้วนะคะ